เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของคนคลั่งยาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจเนี่ยไปรวบตัวพี่เขยนะคะพี่เขยคนนี้คลั่งยา
แล้วก็ทุบตีน้องนะคะน้องชายซึ่งเป็นน้องต่างพ่อของภรรยา
อ่าทำให้เด็กอายุสองขวบกับสามขวบเนี่ย
เสียชีวิตเพราะตับแตกเลือดข้างในสมองค่ะคุณผู้ชมโอ้
นี่ค่ะพี่เขยนะคะตำรวจชุดสืบสวนสพบางมะเดือที่สุราชธานีจับกลุ่ม
นายเอกวัตรขวัญจันทร์หรือว่านายออสค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปี
ตามหมายจับทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายไปจับได้ที่ร้านรับซื้อของเก่าที่อำเภอพุนพิน
ออสเนี่ยทุบตีเด็กชายอายุสามขวบและสองขวบเป็นน้องต่างพ่อของภรรยาของตัวเอง
จนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะคือเรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าในเอกในเอก
เป็นพ่อแท้ของสองพี่น้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะไปร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
แล้วเล่าอย่างนี้ค่ะบอกว่านายเอกเนี่ยแต่งงานกับนางหนิงนะคะ
แล้วก็มีลูกสองคนสองขวบกับสามขวบเป็นผู้ชายหลังจากนั้นนางหนิงไปแต่งงานใหม่ นะคะ
ยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานางหนิงเนี่ยพาลูกชายคนโตสามขวบนี่แหละค่ะ
ส่งให้ที่บ้านสภาพของเด็กมีรอยช้ำทั้งตัวเลยเดินแทบจะไม่ไหว
แล้วบอกว่าเด็กเนี่ยเล่นซุกซนหกล้มตกเก้าอี้ส่วนลูกคนเล็กสองขวบเสียชีวิตแล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะที่ผ่านมานางหนิงบอกว่าเสียชีวิตเพราะว่าหกล้มศีรษะฟาดกับเหล็กค่ะ
โอ้โหนายเอกคนที่เป็นพ่อพอรู้เรื่องก็ตกใจเสียใจแต่ไม่เชื่อ
ว่าเด็กเนี่ยเล่นสนเองเพราะว่าดูจากบาดแผลของลูกคนโตแล้วมันเป็นรอยฟกช้ำทั้งแผ่นหลังแล้วก็ด้านหน้า
ก็ถามนะคะถามถามจนรู้ว่าคนที่ทำให้เด็กเจ็บบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยคือสามีของพี่สาว
คือเป็นพี่สาวที่เกิดจากสามีคนแรกของนางหนิงอะนะคะ เนี่ยค่ะคือพี่เขยคนนี้ก็ทำร้ายครับ
เอาไม้ตีแล้วก็ทำร้ายตัวเองกับน้องจนสุดท้ายเนี่ยพี่คนโตก็เสียชีวิตนะคะ
พ่อเนี่ยบอกว่าตนเองกับนายออสเนี่ยเคยมีปัญหากันมาก่อนเพราะฉะนั้นเชื่อว่านายออสอาจจะมาระบายอารมณ์กับเด็กซึ่งเป็นลูกของตัวเอง
ผลการชนะสูตรศพเด็กสองขวบพบว่าเสียชีวิตเพราะตับแตกและเลือดข้างในสมองค่ะ
ส่วนเด็กอายุสามขวบนั้นมีเลือดออกช่องท้องก็รักษาตัวมานานกว่าครึ่งเดือนแต่ว่าอาการทรุดลงเรื่อย
จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา โอ้โห เด็กอายุ สอง ขวบกับ สาม ขวบเจอสิ่งนี้กระทบกระเทือนจนเสียชีวิตนะคะ
ขณะที่นางหนิงบอกว่าลูกของเธออยู่ในความดูแลของพี่คนโตพี่สาวก็ไม่รู้เลยว่าในออสลูกเขยเนี่ยจะมีพฤติกรรมรุนแรง
มารู้ก็ตอนที่ลูกคนเล็กที่อายุสองขวบเนี่ยเสียชีวิตแล้วเชื่อว่าลูกเขยน่าจะมีส่วนทำร้ายน้องชาย
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับลูกสาวเลยลูกสาวเอาแต่ปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นค่ะ
น้องมันก็บอกว่าโอ๊ต คือลูกสาวเราก็ยังไม่เชื่อว่าพวกเขาเป็นคนทำ แต่ไม่ไม่รู้ไม่เชื่อหรือเข้าข้างนะนี่ก็ไม่ไม่มั่นใจว่ามัน อืม ว่ามันไอ้ ไอ้ที่ว่าเข้าข้างหรือว่ารู้เห็นหรือไม่ก็คือไม่ได้ไม่ได้มั่นใจเต็มร้อยแต่ว่า เนี่ยค่ะนางหนิงบอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจสอบสวนต่อนะคะว่าใครบ้างที่มีส่วนรู้เห็นในการทำร้ายเด็กสองคนนี้
ส่วนในออสตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาแล้วก็คุมตัวส่งฝากขังต่อสารเรียบร้อยแล้วค่ะ